เหตุการณ์นักท่องเที่ยวตกจากเขาช้างเผือกค่ะ

ก็ได้ประกาศปิดกิจกรรมการเดินป่าบนเขาช้างเผือกแล้ว
ส่วนอาการล่าสุดของนักท่องเที่ยวสาวที่ตกเขาเนี่ย
ล่าสุดรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในจังหวัดนครปฐมนะคะ
อาการดีขึ้นแล้วเตรียมย้ายออกจากห้อง ไอ ซี ยู ค่ะ
ความคืบหน้าอาการล่าสุดของนางสาวสุพัตราพลบูรณ์อายุ ยี่สิบหก ปี
นักท่องเที่ยวประสบอุบัติเหตุตกเขาช้างเผือก
สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในตำบลปีล็อกอำเภอทองผาภูมิ
จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่สองที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งสามห้า และทีมกู้ภัยก็เข้าช่วยเหลือค่ะ
โดยการเดินป่ากว่า แปด กิโลเมตร จึงพบตัวผู้บาดเจ็บ
ฟุบอยู่เชิงตีนเขาในสภาพอิดโรยมีบาดแผลทั่วร่างกาย
พร้อมรีบนำตัวส่งที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาอำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ
จากนั้นก็ได้ส่งตัวมาทำการรักษาต่อที่โรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม
ซึ่งครอบครัวของผู้บาดเจ็บได้เข้าดูอาการ
พร้อมบอกว่าขณะนี้อาการโดยรวมของนางสาวสุพัตราดีขึ้น
หลังจากได้รับการผ่าตัดตามร่างกาย
มีแผลช้ำถลอกตาบวมนะคะสามารถรับประทานอาหารได้
สื่อสารรับรู้ทำได้ดีรู้สึกตัวดีมาก

ไปพักรักษาตัวที่ห้องพิเศษเพราะอาการดีขึ้นมากค่ะ
ขณะเดียวกันอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ก็ได้ออกประกาศปิดการท่องเที่ยวและพักแรมในอุทยานแห่งชาติ
กิจกรรมการเดินป่าศึกษาธรรมชาติระยะไกลมีผลแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
ซึ่งหลังจากเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวหลังชมธรรมชาติมาเกือบสองเดือน
ตั้งแต่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
ตอนนี้ปิดแล้วนะคะ ซึ่งจากการประกาศปิดครั้งนี้ก็เป็นไปตามกำหนดการเดิมของอุทยานค่ะ
เนื่องจากได้ตรวจสอบแล้วขณะนี้เริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูแล้ง
สภาพอากาศร้อนแล้วก็ทุ่งย่าเริ่มแห้งกรอบอาจเกิดไฟป่าได้ง่าย
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวและประชาชนโดยทั่วไป
รวมทั้งเป็นการฟื้นฟูสภาพป่าตามธรรมชาติบริเวณพื้นที่จัดกิจกรรมนี้
ก็เลยขอปิดกิจกรรมการเดินป่าศึกษาธรรมชาติระยะไกลเขาช้างเผือก
แล้วก็ตอนนี้นะคะเราได้อยู่กับหนึ่งผู้ที่ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริง
ตอนที่นักท่องเที่ยวสาวคนนี้ตกเขาแล้วก็ได้ไปช่วยเหลือเธอ
ตอนที่พาขึ้นมาระยะทางไกลกว่า แปด กิโลเมตรนี้ด้วย ครับผม
คุณนฤทธิ์วุฒิสกลหรือว่าคุณอู๋นั่นเอง

คือเอ่อตอนนั้นนะครับก็ขึ้นไปต้องบอกก่อนว่ามันมีหลายกระแสมากในในโซเชียลนะครับ
บางคนบอกว่าน้องแบกของเยอะอะไรอย่างนี้
แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาขึ้นไปมันจะมีลานกลางเต็นท์

แล้วก็จะขึ้นที่เอ่อเขาช้างเผือกเนี่ยตอนประมาณสี่โมงเย็น
ซึ่งของเนี่ยจะไม่มีของหนักแล้วนะฮะ ค่ะ
แล้วก็น้องที่แบกขึ้นไปก็จะมีเสื้อหนาว
มีพวกโทรศัพท์มือถือสำหรับถ่ายรูปปกติ
ทีนี้ตอนขึ้นไปทั้งหมดเนี่ยครับจะขึ้นพร้อมกัน

นะครับของผมเนี่ยจะอยู่เป็นกลุ่มสุดท้ายที่ถ่ายรูปอยู่
ซึ่งน้องก็จะอยู่ก่อนผมสักประมาณประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนก็ลงกันเป็นแถวไปเนี่ยนะครับ
แล้วก็ตอนลงไปปุ๊บเนี่ยเอ่อเจ้าหน้าที่ทั้งหมดก็จะลงไป safety เป็นจุดๆอยู่แล้ว
ก็จะเหลืออยู่สองท่านที่อยู่บนเขานะฮะ ค่ะ
พอสักพักหนึ่งปุ๊บเนี่ยเราถ่ายรูปอยู่
เราก็ได้ยินเสียงว่าคนตกเขาก็ เริ่มมีเสียงกรี๊ดนะฮะอ๋อ อ๋อ
พอได้ยินเสียงกรี๊ดปุ๊บหลังจากนั้นปุ๊บเจ้าหน้าที่ทั้งหมด
ครับก็คือกระโจนลงไปในเหวเลย

ลงไปในเหวเลยครับ ลงไปช่วยเลยนะ อ๋อ
แล้วก็เส้นทางจะบอกว่าจากที่จุดกลางเต็นท์มาจนถึงที่ยอดเขาเนี่ยครับมันอยู่ประ
มาณใช้เวลาเดินประมาณ สี่สิบ นาทีไม่ไกลนะครับ
ประมาณ น่าจะกิโลถึงกิโลครึ่ง อืม

เจ้าหน้าที่ทุกคนลูกหาบทุกคนขึ้นมาช่วยกันหมด
แล้ว ก็ของพี่เนะครับล่าสุดที่ไปก็คือว่า ค่ะ

นักท่องเที่ยวทุกคนช่วยกันหมด มันเป็นการประสานใจจริงๆนะฮะ
เพราะว่านอกจากคนที่ทำงานได้
คนที่เหลือเขาต้องหลีกทางให้เจ้าหน้าที่

ไม่มีใครแบบถ่ายรูปเซลฟี่ไม่มีทั้งสิ้น
ก็ให้ความร่วมมือกันเป็น ดีมากดีมากครับ
มันสาเหตุมันเกิดจากอะไรจังหวะมันคืออะไรคุณอู๋
ที่ทำให้น้องเขาตกลงไปอากาศหรือมันลื่นหรือมันยังไง
คือคาดว่าอย่างนี้ครับโดยธรรมดาปุ๊บเนี่ยจะบอกว่า

ค่ะ แต่ทุกคนที่ไปอะครับรู้ว่าอันตรายและระวังมากขึ้น
การก้าวแต่ละก้าวน้องบางคนเนี่ยเอ่อจะขึ้นตรงเขาสันมีดนะครับ

ทีนี้เท่าที่เท่าที่ฟังจากเพื่อนๆที่คุยกันเนี่ย
มันเป็นช่วงที่เป็นทางลงและน้องน่าจะเหยียบหินค่ะ
หรือสะดุดหินอยู่หนึ่งก้อนเอ่อ คือหินตรงนั้นมันลื่นหรือว่า
ตอนนั้นที่เหมือนที่เหมือนที่เฟื่องอ่านเมื่อกี้เนี้ยครับ
มันจะเริ่มมีอากาศแห้งเริ่มมีใบไม้แห้ง
แล้วมันน่าจะมีแบบใบไม้ที่กองอยู่บนหิน

คาดว่าน่าจะเป็นการพลัดตกลักษณะแบบนั้น
แต่ว่าตอนที่น้องตกลงไปเนี่ยครับน้องมีการย่อตัว
คือไม่ได้ไม่ได้กระโดดไม่ได้วิ่งไม่ได้ถ่ายเซลฟี่เลยนะครับ
ก็คือย่อตัวลงไปปุ๊บเห็นกันมาอีกทีคือน้อง
น้องลงไปเลย ต้องบอกว่ามันเป็นทางแคบกลิ้งลง

คืออาจจะเหยียบก้อนหินแล้วก็เสียหลักใช่ไหมคะ

พี่อู๋เห็นว่าคือตกลงไปแรงขนาดไหน

คือจากที่พูดคุยกับหลายคนกับเจ้าหน้าที่ที่ลงไปด้วยครับ

ทีนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยน้องอาจจะตกไปลึกกว่านั้นด้วย

ไปไปติดขอนไม้อยู่ขอนหนึ่ง นะครับ ค่ะ

หัวน้องหัวน้องทิ่มลงไปในตรงขอนไม้แล้วก็ตัวติดอยู่ นะครับ อ๋อ
แล้วตรงนั้นเนี่ยปัญหาก็คือว่ามันขึ้นมันขึ้นยากมาก

พอเรียกทุกอย่างปุ๊บก็เอ่อเจ้าหน้าที่ทั้งหมดลงไป
ลูกหาบทั้งหมดลงไป แล้วก็ มีการวอก็ อืม
ก็มีวออยู่หนึ่งตัวครับมันหล่นอยู่ระหว่างทางค่ะ
ลูกหาบก็เลยมาให้มาให้ผมเป็นคนถือไว้
ก็บอกว่าคุยเลยแล้วกันว่ายังไงบ้าง
ก็เลยกลายเป็นว่ารู้รู้ทุกเหตุการณ์ในลักษณะแบบ นี้ ค่ะ

ก็จะมีน้องที่เป็นพยาบาลเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกัน

โชคดี ใช่ครับเขาก็มีการวอลคุยอาการกัน
ข้างล่างก็บอกกลับมาว่าเอ่อน้องมีอาการเลือดออกที่หัว
พยาบาลก็บอกกลับไปว่าถ้าเกิดสมมุติอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย
ให้ระวังคอ ขึ้นมายังไงก็ได้ให้ save คอน้องมากที่สุดอืม
ลูกหาบก็เลยใช้วิธีการเอาผ้าขาวม้า
คุมน้องแล้วก็แบกขึ้นด้านหลังแล้วก็มีคน save คอ
ระหว่างทางก็รับกันขึ้นมาเป็นต่อต่อต่อต่อจนมาถึงด้านบนได้ ค่ะ
ครับ มากครับ ใช้ เวลานานไหมคะ เป็น ความร่วมมือร่วมใจกันในการ ช่วยนะ
ใช่ครับ แต่เห็นว่าต้องระวังใช้เวลานานมากเลย
ใช่ครับคือระหว่างที่นำขึ้นนะครับ
ก็ใช้เวลานานมากพอสมควรเพราะว่า เรากลัวเรื่องคอมากที่สุด ค่ะ อื
แล้วก็คนที่อยู่ข้างบนนะครับก็ประสานงานในเรื่องของฮอที่จะมารับ
แต่ว่าตอนนั้นเป็นช่วงกลางคืนซึ่งฮอไม่สามารถไม่สามารถจะบินได้
นะครับทุกเจ้าหน้าที่ก็ไปทำลาย
เขาเรียกว่าอะไรนะทำลายป้ายทุกอย่างให้ให้เป็นลานกว้างมากที่สุด
แล้วก็เอาน้องขึ้นไปบนยอดเขา ซึ่งก็จะมีหลาย ๆ คนบอกว่า อืม
ทำไมช้าจังเลยกว่าจะเอาน้อง ลงมามันเสียเวลามาก ค่ะ
แต่จะบอกว่าเอ่อทางแคบ แล้วก็ที่เราห่วงที่สุดคืออืม
น้องมีอาการมีอาการ คอปวดคอ นะครับ ค่ะ

ซึ่งตอนนั้น สิ่งที่เราวอก็คือเราอยากได้คอล่าคือ ค่ะ
ที่ดาม คอ ค่ะ พลาสติกดามคอแล้วก็เปลนะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยน้องต้องนอนราบ
ทำอะไรไม่ได้ แล้วพยาบาลก็ก็ดูแลตลอดเวลาอืม
ซึ่งต้องบอกพยาบาลนี่คือนางเอกของงานมากเลยนะครับ
เพราะแบบแล้วน้องก็อึดมากคือมีสติ
เออ จะถาม ว่าตอน เจอน้อง น้องยังมีสติยัง พูดคุย ได้ อืมน้องมีสติตลอด เวลา น้องอึดมาก มีสติบอกทุกอย่างครับแล้วก็ประสานงานกันทุกอย่างว่าอาการเป็นอย่างไรควรจะทำยังยอด ค่ะ
ไงบ้าง ก็เลยจากตรงจากตรงนั้นนะครับใช้เวลาอยู่ประมาณ สาม ชั่วโมงถึงจะเริ่มเอา น้องลงได้พอสุดท้ายเนี่ยอืม ค่ะ อืมค่ะ

โอเคเรารอไม่ได้ละมันนาน มากละ เอาที่ดามคอแล้วลูกหาบ ก็แบกน้องลงไปเป็น ไกลมากครับแล้วแบกคน เดียว คนเดียว ครับ เพราะว่าทางมันแคบมันมันเปลี่ยนค่ นไม่ได้แต่ว่า สิ่งที่อยากเล่า อืม อืมอืม อืม คนเดียวเหรอคะ คือ แค่เดินธรรมดาก็น่ากลัวแล้วนะด้วย สถานที ค่ะ เห็นแบบแปดกิโ ล เออ ใช่
คือมันมีประโยคนึงครับ ตอนหลังๆเนี่ยน้องเริ่มไม่ไหวละน้องอืม
บอกว่าพี่หนูหนูหนูคิดว่าหนูจะตายแล้วหนูเจ็บคอ มากหนูปวดคอมาก อืม
ลูกหาบบอกว่าพี่พี่อดทนนิดนึง ผมจะเอาพี่ลงไปให้ได้ภายใน สิบ นาที อ่า อื
แล้วแบบโอเค ลูกหาบสู้คนป่วยสู้ลงไปอย่างนั้นจริงๆครับค่ะลูกหาบน่ารักมากเลยลูกหาบ
ลูกหาบคือเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นใครคะเป็น เป็นชาวบ้านที่อยู่ที่ นั่นครับ เป็นชาว บ้านครับ ใช่ครับเป็น คนที่เอาของมา ให้เรา จะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะลูกหาบที่อยู่ตรงนั้นนะครับคนที่เดินแบบพา นำใช่ไหมคะเวลาเดินพาขึ้นเขานำ เขาแบบนั้นถูกไหม
ค่ะ เอ่อจากบ้านอีต่องมาจนถึงที่ลานกลางเต็นท์
ใช้เวลา สี่ ชั่วโมงเดินเท้ามาแปด เอ่อแปดกิโล สี่ ชั่วโมง โอ้โฮ อื้อฮื
ลูกหาบที่อยู่ที่บ้านอีตองก็มาช่วย อื
แล้วที่เราอยู่ข้างบนนะครับเราก็จะเห็นภูมิทัศน์กว้างมาก

เราเห็นเจ้าหน้าที่มาเป็นไฟฉายอะครับ มาเป็นชุดๆตามทางมาเรื่อยๆ ค่ะ
คือคนเติมมาช่วยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดทาง
แล้วก็ตอนที่น้องกลับไปเนี่ยครับก็คือเจ้าหน้าที่เขารอระหว่างทางเป็นจุด
พักรับกันเป็นทอดๆจนมามาส่งน้องที่บ้านอีตองได้
ครับ ม เป็นความร่วมแรงร่วมใจของคนจริงๆการที่น้องรอดครั้งนี้เนี่ย โห
คือไม่ใช่ดวงอย่างเดียว ไม่ใช่ดวงแน่นอนแหละไม่ใช่ดวงอย่างเดียว
การให้ความช่วยเหลือของทุกภาคส่วนจริงนะ
จากจากเหตุการณ์นี้เนี่ยอยากจะ บอกอะไรกับนักท่องเที่ยวบ้าง ค่ะ
คือบางคนบอกว่ากลัวไม่กล้าไปแล้วหรือมันสวยงามมากจนคุ้มค่าที่จะต้องไปเดินทางที่มันอาจจะเสี่ยงแบบนี้ไหม
แล้วก็อยากจะให้พูดถึงทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจนะ

อันดับแรกเราบอกไว้ก่อนว่าเหตุนี้ไม่ใช่เหตุที่เกิดขึ้นบ่อยๆ
ที่เขาช้างเผือกเนี่ยรับนักท่องเที่ยววันละ หกสิบ คน
เหตุที่เพิ่งเกิดตกเขาเนี่ยมีเท่าที่ผมทราบมีสองเหตุเหตุหนึ่งคือ
เหตุที่แรงที่สุดก่อนหน้านี้มีตกเอ่อตกเล็ก ๆ น้อยๆขาหักนะครับ ค่ะอืมอืม
แล้วก็เพิ่มความระมัดระวังค่อนข้างมาก
ทุกอย่างทำงานได้ค่อนข้างโอเคมากที่สุด ค่ะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ครับ ไม่มีใครอยากให้เกิด
แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มันมันเป็นอุบัติเหตุ
แล้วก็สิ่งที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วที่เราพยายามพูดวันนี้ก็คือว่า
ไม่มีใครมัวแต่ถ่ายรูปทุกคนเปิดทางให้หมดนะครับ
ก็โอเค แล้วก็คนที่จะไปเอ่อต้องประเมินตัวเอง
อย่างเหมือนที่เกริ่นๆว่าตอนที่จะขึ้นเขาสันมีดเนี่ยครับ
มี น้องๆผู้หญิงประมาณ สี่ห้า คน รู้ว่าตัวเองขึ้นไม่ไหวค่ะ อืม
ก็ไม่ขึ้น ซึ่งดีครับ อืม ค่ะ

ใช่ครับประเมินตัวเองแล้วก็ในทุกๆทางที่ที่ก้าวไป
ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้น
ซึ่งคุยกับเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าโดยแผนที่เขาจะทำเอาไว้เนี่ย

แต่มันก็เป็นความความน่าตื่นเต้น
เพราะว่าที่เนี่ยครับจุดไฮไลท์ก็คือเขาสันมี ตรงนั้น ใช่ใช่ตรงนี้แหละคือมันมันแคบ
มันแคบขนาดไหนนะคุณอู๋แบบทำมือ ประมาณ แค่นี้

ใช่ แล้วบาง คน ขี้กลัว ยิ่งแบบตื่นเต้นกลัว ก็ จิกเอา ไว้ เออค่ะ ครับ กลัวความ สูงกลัวที่แคบ

กลัวความสูงไปไม่ได้แน่นอน ไม่ได้ แน่นอน ไม่ได้แน่นอนนะ
ประเมินตัวเองแต่ว่ายังยืนยันว่าจริงก็สวยคุ้มค่า
สวย มากสวย มากครับ ที่จะไป อยู่ไป ดูได้
ถูกครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ใช่

คุณนฤทธิวุฒิสกลนะคะผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
เล่าให้ฟังถึงน้ำใจของทั้งหมดเลยจริงนะคะ